สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สด ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ
อืมวันนี้ก็ให้เยอะด้วยนะคะวันนี้วันศุกร์เรามากันเร็วนิดนึงนะคะ
หกโมงเย็นค่ะส่วนวันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หกโมงครึ่งนะคะ
ส่งไลน์มาร่วมพูดคุยกับเราได้ค่ะเพราะว่า
ไทยรัฐทีวีเขาจัดกิจกรรมพิเศษนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในกิจกรรม
วันมหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวีกับการแจกของขวัญตลอด สามสิบสอง วันค่ะ
รวมมูลค่ากว่า ห้าล้านเจ็ดแสน บาท ง่ายๆเลยฮะเพียงติดตามชมรายการต่างๆ
ช่องไทยรัฐทีวีสังเกตสัญลักษณ์กล่องของขวัญ สามสิบสอง วัน
วยพรปีใหม่ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
แล้วเครื่องหมายเบอร์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของแล้วนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพรำคอนโดพาร์คจากรังสิต
รังสิตจากพฤกษานะคะรถอีซูซูมิวเอ็กซ์

รับความสุขพร้อมกัน สามสิบสอง วันเต็ม

แต่ว่าจำกัดส่งหนึ่งท่านต่อหนึ่งช่วงรายการเท่านั้น

คุณเห็นโลโก้ของขวัญขึ้นเมื่อไหร่

ภูเก็ตติดโผเมืองแห่งอาหารของยูเนสโก้นะคะ
ภูเก็ตก็ติดโผล่เมืองแห่งอาหารในเครือข่ายของเมืองวัฒนธรรมสร้างสรรค์สร้างของยูเนสโก
คณะทำงานก็ระบุว่าถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเลยทีเดียว
อย่างเวลาไปที่ภูเก็ตเองหลายคนก็จะได้เห็นอยู่แล้วว่าอาหารการกินของที่ภูเก็ตมันค่อนข้างแบบ
คิดถึงขนมจีนน้ำยาปู คิดถึงน้ำพริกกุ้งเสียบที่มันสหลากหลายมาก
กัญชัยไปนั่งไปออกข้างนอกวันศุกร์แล้ว
ข่าวให้คุณผู้ชม เหรอเขาสคริปต์เขาทำมาทำไมไม่อ่าน
ไม่มี วันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์
เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีของชาวภูเก็ตมากแล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ
เก็ตคือเมืองแรกในประเทศไทยที่ได้รับเกียรตินี้
และนี่ก็คือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเมืองที่จะก้าวไปสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน

ไม่ได้พึ่งพาธรรมชาตินะคะแต่ว่าพึ่งพาการสืบต่อของรุ่นต่อรุ่นในเรื่องของอาหารการกิน

บอกว่าชีวิตให้คุณภาพชีวิตลูกเขาดีขึ้น

แล้วก็แบบว่าให้ลูกเขาสิ่งที่มีความสุขที่สุดทุกเสาร์อาทิตย์อย่างนี้

เขาบอกว่าลูกเขาอยากให้มีคุณภาพชีวิตดี
เขาก็ย้ายครอบครัวไปอยู่นู่นเลยนะ

เอาที่แบบว่าพื้นเมืองเนี่ย ระยะ แต่มันมีมันมีมาเปิดที่กรุงเทพป่ะไม่ใช่ ถูก เหมือนอ๋อระยะไง ระยะ มีแล้ว สุขุมวิทซอยซอยแปด ซอยหก ระยะ ระยะเหรอคะ

ยังไม่เคยไปกินเลยแต่เขาบอกต้องจองต้องจองคิวอะ ถูก จริงๆจริงๆอาหารใต้แต่ละจังหวัดรสชาติก็ไม่เหมือนกัน แม้กระทั่งแบบแบบแกงปูเหมือนกันเนี่ยแต่แบบภูเก็ตจะออกติดหวานนิดนึง แกงปูแกง
พอไปนครจะเป็นเค็มเผ็ดรสจัดอะไรอย่างนี้
อาหารไปแต่ละที่แต่ละแบบแต่ละ
เหมือนถ้าสมมุติเราขึ้นไปหาดใหญ่หน่อยมันจะเผ็ดแล้ว
ถูกต้องไหมฮะแถวหาดใหญ่แต่ถ้าเป็นภูเก็ตมันจะมีหวานนิด

ฉันชอบให้คนซื้อปลาชิงชัง
จากที่ไหนพี่ชอบที่ไหนจากภูเก็ตใช่ไหม

มันอร่อยกินกับข้าวต้มกำลังดีหรือเอาตรง
ถ้าจะคิดถึงขนมจีนปูฉันก็ต้องภูเก็ตนี่แหละ

ขอความกรุณาท่านผู้ชมฮะเอาเสื้อกันหนาวที่เก็บไว้ในตู้เอาออกมากันสักนิด
จะได้หนาวแล้วเหรอ อืมอย่าเพิ่ง

ถ้าคุณเอาไปซักแห้งแล้วมันจะทันกับความหนาวที่จะอยู่กับเราหรือเปล่า

แต่จริงเมื่อวานนี้เนี่ยตอนช่วงเช้าอากาศก็รู้สึกว่าแบบเย็น
เย็นแล้วเนอะมีลมหนาวมาแล้วอะ
ปะทะปะทะตัวหน่อยแต่ตื่นสายเมื่อเช้า
ไม่ทันไงนี่ไงเห็นไหมพี่อะ เช้าตื่นสายก็เลยไม่ทัน
เพราะฉะนั้นวันนี้ประกาศของเขากรมอุตุนิยมวิทยาว่าไทย

ภาคเหนือเนี่ยมีน้ำค้างภาคอีสานอุณหภูมิเนี่ยจะลดลง สี่ถึงเจ็ด อง
ศาเซลเซียส ฉันจะไปหนองคายวันเสาร์ ว้าวน่าไปเที่ยวมากเลย โอ้น่า
นะฮะ เธอไม่มีสิทธิ์เออนะฮะ มันต้องมีอะไรแน่
ที่กรุงเทพเนี่ยเราก็จะมีโอกาสพบอากาศเย็นๆเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นบริเวณความกดอากาศกำลังแรงจากประเทศจีนเนี่ย
ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกของประเทศไทยแล้ว ค่ะ
จากนั้นก็จะแผ่ปกคลุมไปที่บริเวณภาคเหนือ
ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนในช่วงวันที่สิบเจ็ด
วันนี้จะมีอากาศหนาวเย็นลง
ลมแรงกับมีน้ำค้างแข็งบริเวณยอดดอยเนี่ย
ซึ่งเราคงไม่ได้ไปแต่คนที่เขาอยู่เชียงใหม่น่าอิจฉา

โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยอีสานจะหนาวกว่าพี่
อีสานเนี่ยอุณหภูมิน่าจะลดลง สี่ถึงเจ็ด องศาเซลเซียส

ส่วนภาคอื่นเนี่ยก็จะแอเวอเรสอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียส
เพราะฉะนั้นจะมีอากาศที่เปลี่ยนแปลง
คนไปเที่ยวดอยอินถนนช่วงนี้ก็ขึ้นไป

แต่กรุงเทพเขาบอกว่าอุณหภูมิต่ำสุด
เรามีสิทธิ์ลุ้นถึง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา

เราไปกันอยู่ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะเราจะไปกันอยู่นะ
อยู่นะ ไปมาเก๊าไง อ๋อเหรอเดี๋ยวจะไปฮ่องกงกันอย่างนี้ อ่าแล้วยังไงคะ

แล้วอีกสักนิดนึงสำหรับคนที่ไปยอดดอยอินทนนท์ณวันนี้ ขอเตือนกัน
ที่มันถูกวิภาควิจารณ์กันบ่อยจริงพี่
ไม่ใช่เฉพาะดอยอินทนนท์ที่เดียว ทุกดอยอะที่เลยอีก ทุกดอยอะค่ะ ไม่ดีเลย
คนก็เขียนไปข้ามาถึงแล้วข้ามาเยือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเขียนบอกเขาก็ได้เนี่ยไม่ต้องบอกเขาก็ได้เนี่ยเห็นไหม อะไรอย่างเงี้ยที่บอกเราเต้นิวอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเต้ นิว
ต้องไปเขียนหรอกเพราะว่าคุณก็รู้กันอยู่สองคนอยู่ดีเราไม่ได้รู้ด้วยว่าเต้ไหนนิวไหน ใช่จริงให้ทำเป็น ธรรมชาติ มันไปทำลายทัศนียภาพของเขา คน ไทยเนี่ยนะฮะอีพวกมือบอลเนี่ยชอบไปสลัก
ชื่อตัวเองว่าท่านถึงแล้วภูกระดึง
พึงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยฉันเคยไปนั่งอ่านฉันเคยไปนั่งอ่าน
คุณไปอ่านทำไม ก็ก็ไปอ่านว่า คือการเขียนของพวกมันเนี่ยมันจะต้องหนึ่งว่างเนาะเอาเมจิกขึ้นไปเอาสเปรย์กระป๋อง เขียนทำไมใช่ปะเขียนอะไร
มันไม่ได้บางทีมันเอาก้อนหินไปขูด แล้วคุณคิดดูบางคนเอา
สเปรย์ฉีดก็มีอะ คือตัวเองเห็นแล้วก็ไปนั่งดูเพื่ออะไรวะคำตอบหนึ่งเพื่อเอออันนั้นไม่ไหว
อะไรคือวันนี้โดยเพจยูไลท์คลิปเด็ดเนี่ย

ท่านหนึ่งมีการโพสต์ภาพผาคอนกรีต

ซึ่งผาอันนี้เราก็อย่างที่รู้ว่าถ้ามีฝนตกหนักหรืออะไรก็แล้วแต่
มันจะป้องกันไม่ให้ดินสไลด์ลง มานะฮะหรือทางขึ้นดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยอืม
ซึ่งมีคนกำลังสลักชื่อของตัวเองบนหน้าผานั้นว่าโอ้ฉันถึงแล้วนะอะไรอย่างนี้
แถมยังเอาลูกชายไปถ่ายรูปบริเวณตรงที่สลักด้วยนะเว้ย จริงเหรอ?
คือแบบว่าโชว์ พาวอะ คือ มันไม่ดีอะ ใช่จริงๆ เหมือนภูมิใจมากอะ
มันไม่ดีเลย บางทีเขาก็มีป้ายเขียนอยู่แล้วว่าที่นี่ดอยอินทนนท์
ก็ไปยืนถ่ายตรงนั้นก็ได้รู้เหมือนกันว่าอยู่อินถนนแล้วไม่ต้องบอกคนอื่น ขอบอกว่า
หัวหน้าอุทยานเนี่ยเขาบอกว่ามันก็สกัดได้แต่ถามว่าพนักงานพอที่จะดูไหม
ตอนนี้มันไม่พอหรอกฮะคนเยอะเหลือเกินดอยอ่างขาง๑
ดอยอินทนนท์หนึ่งภูกระดึงหนึ่งตอนนี้รู้สึกไปเที่ยวภูเรือกันอีก

ภูชีฟ้าภูเรือตอนนี้ก็หนาวแล้วอะ

เรือนี่เย็นทั้งปีแล้วก็ตอนนี้ยิ่งหนาวหนัก

ฝากร้านกันบนนั้นก็เลิศเหมือนกันเนาะ

สงสารสงสารกันบ้างไหมไม่สงสารเหรอ

พี่รู้ไหม ห้าร้อยบาท เท่าไหร่ เท่าไหร่คะบอกโทษเลยค่ะ
โหนี่ต้องตัดนิ้วออก

คำพูดที่เราพูดกันอะตบก้นเดี๋ยวไปจ่าย

คนจะไปคิดว่าห้าร้อยมันไม่ใช่เสียตังค์มันก็เสียตังค์เหมือนกันนะคะ
เขียนไปเรื่อยจับไปเรื่อย ห้าร้อย ห้าร้อย ก็เยอะอยู่นะ กูต้อง ถอดออก มาดูแล้วนะ

ในระหว่างนี้แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ของคุณอยากให้เราไปเที่ยวไหนกัน

คุณส่งกันเข้ามาแล้วอากาศของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

บางพื้นที่บอกจะต้องจุดต้องต้องจุดไฟนะฮะ

ดูเรื่องนี้ดีกว่าเป็นเรื่องต่างประเทศบ้างนะครับ

เจนนิเฟอร์พรามโพน่า

อ่านี่
ก่อนก่อนที่จะทำแล้วหลังล่ะ

ไม่เดี๋ยวก่อนเนี่ยนี่คนเหรอ คน คน

ขอขอเป็นภาพในจอให้คุณผู้ชมได้ดูได้ดูหน่อยได้ไหม

คือสีสีผิวเปลี่ยนลูกตาแก้มปากคือดูเป็น
คุณเจนนิเฟอร์นะฮะเป็นชาวเบอร์ซีเรียนนะฮะที่ดูเหมือนว่า
ไม่ค่อยจะพอใจกับหน้าตาตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็อยากจะมีใบหน้าเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้

ก็เลยทุ่มทุนทำศัลยกรรมกว่า

สามสิบหกอะเจ็ดหมื่นคูณสามสิบหกเข้าไป คูณเลขเลยนะเลยค่ะว่าทำไปเท่าไหร่

เมื่อกี้น้องรถเมย์ถามว่าทำไมถึงต้องทำใช่ไหม
เขาต้องการไว้อะไรให้กับแฟนของเขาที่เสียชีวิตไป

แฟนของเขาเนี่ยนะฮะก็จากไปด้วยโรคมะเร็ง
แล้วครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเขาเคยเป็นมนุษย์หนุ่มบาร์บี้เหมือนกัน

เขาไปทำหน้าแฟนเขาเนี่ยเคยไปทำหน้าเป็นเคน

ทรงหน้าของตุ๊กตาบาร์บี้
แล้วแฟนคนนี้เป็นมะเร็งเสียชีวิต
เขาก็เลยเนี่ยก็เลยไปทำหน้าเพื่อไว้อะไร
นะครับจริงน่าจะคุณมดดำอยากทำไหมทำหน้าไหม
ไม่เอาสิ ไม่ก็เคยเจอที่ญี่ปุ่นที่ตอนนั้นทำเป็นเสือเห็นป่ะ

เอาหน้าตัวเองให้เป็นเสือบางคนก็อยากให้เป็นหน้าเป็นลิงอะไรอย่างนี้
อันนี้เขาทำมาเป็นแต่พูดถึงผมดูแล้วเขาสวยนะเมื่อกี้

เพราะว่าปกติตุ๊กตาผิวตัวผิวมันจะแบบมีความแบบ
แหมเธอตื่นเต้นอะไรเมืองไทยก็มีไม่แล้วหน้าอกเขาไปทำเหมือนตุ๊กตาไหม

ก็ทำทุกอย่างให้เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้
คุณสุมานีเขาบอกว่าครั้งหนึ่งเขาเคยชอบตุ๊กตาบาร์บี้

แต่สมัยนี้ท่าทางจะนวัตกรรมน่าจะโอเคนะ
อันนี้ น่าจะ อันนี้นะ
อันนี้หนูว่าอยู่ที่การแต่งหน้าด้วยไหม

ตาเขาต้องใส่เป็น

แล้วปากเขาก็ต้องเขียนคิ้ววิธีการวาดอะไรทุกอย่าง
ปากคงฉีดว่ะน้อง

ให้มันเป็นสีนี้ให้มันเป็นลายแบบนี้เลย

คุณหนุ่มลองให้ภรรยาคุณทำอย่างนี้บ้างสิ
ดูดิตาเตอ ทำไมอะ กูผี ตุ๊กตาไม่ใช่ผี ตุ๊กตา เอาอะ แต่เคยเห็น

ตัวเท่าไหร่รู้ไหม สามสี่แสนนะคะ อุ้ยตัวเป็นแสน ตัวเป็น

เอาจะเอาทำไมล่ะ แต่ทางผู้ชาย อ้าว คือถ้ามันมีชีวิต

คือซ่วมระเบิดไม่เท่าไหร่มันมี
มันมีที่หนักกว่านั้นคือนั่งเข้าห้องน้ำอยู่ดี
มันระเบิดแต่มันอะไร
เดี๋ยวฟัง ช่วงหน้าเดี๋ยวมาเล่าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ